สีสันข่าวเช้าทิศเป้มาแล้วครับนะครับ
ครับต้องเอ็กเซอร์ไซส์ออกกำลังกาย แน่นอน

ต้องติดตามนะครับวันนี้นะครับ เราจะให้เป็นสายย่อรุ่นใหญ่ก่อนเชิญชมกันเลยครับ ค่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเล่เข้ามาครับเร่เข้ามาครับวันนี้นะครับโดยเฉพาะสายย่อสายแดนรุ่นลูกหลบหน่อยครับสายย่อรุ่นใหญ่ไฟแรงเฟอร์มาแวว เห็นป้าป้าแต่ถ้ายากป้าเยอะนะหนู
งานบวชแห่นาครำวงสงกรานต์พาเหรดนาซายันอาเซียผ่านมือป้ามาหมดแล้วลูกเอ้ย
สนุกสนานแบบนี้ งานนี้รุ่นลูกหลบไป
ม้วนเจอจุดไม่งั้มแต่ไม่ม้วนขอจะกลับให้น้ำแพร่ม้วน
ก็มองกลับแกล้ง
จากรุ่นป้าไอ้หรือย่ามาถึงรุ่นหลานกันบ้างครับ ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม แต่ลีลาก็พริ้วไม่แพ้กัน แต่ไอ้หนูสิครับ
โดนตัวไหนมาล่ะเนี่ยทำไมหนูทำได้พริ้วขนาดนี้ล่ะลูก
เออพี่ครับพี่ครับพี่หิวแล้วครับ
นี่พ่อแม่ไม่อยู่บ้านหนูเลี้ยงพี่เองครับพี่ครับ
แต่พี่จะไปบอกพ่อกับแม่หนูนะ

ดูความใจดีของหนุ่มน้อยไว้เพิ่งหัดเดินคนนี้สิ
ยืนยังแทบไม่อยู่แต่มีน้ำใจไมตรี
เห็นหมาหิวก็เดินมาเปิดตู้หยิบขนมให้หมากิน
อย่างอร่อยชื่นใจ

กินให้อิ่มนะคุณพี่
ส่วนผมก็หิวนะครับแม่
เมื่อไหร่แม่จะให้ผมกินสักที
ถือล่าผมมาเป็นชั่วโมงเลยนะคุณแม่
น้ำลายผมไหลย้อยหมดแล้ว
ขอผมกินเถอะนะนะแม่นะ
อย่าแกล้งผมอีกเลยนะมันบาป